คุณผู้ชมเราจะพาไปดูประเพณีหนึ่งเดียวในไทยนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นผ้าป่ามหาวิบากค่ะ
อยู่ที่นครราชศรีมาเอาใครเคยไปไหนไลน์มาบอกกันบ้างนะคะ
แต่เดี๋ยวช่วงนี้เล่าให้ฟังแล้วกันว่าประเพณีหนึ่งเดียวนี้เป็นอย่างไรนะคะ
ในเช้าวันที่สิบธันวาคมของทุกปีเลย
ชาวบ้านบ้านจะโปะตำบลเมืองปักอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะ
เขาจะเอาแคร่ไม้ไผ่ผูกเสากางมุ้งแล้วก็มาตั้งไว้หน้าบ้านแบบนี้
มีที่นอนหมอนเสือถ้วยชามถาดวางเรียงเอาไว้
คลุมด้วยผ้าห่มมีลูกมะพร้าวเขียนหน้าตาเหมือนคนวางอยู่เห็นไหมคะ
นี่เลยแล้วเขียนชื่อของญาติที่เสียชีวิตไปแล้วติดไว้
เขาเรียกกันว่าผ้าป่ามหาวิบากของชาวบ้านที่นี่ค่ะ
นายวิรุธสิงหาวิสัยผู้ใหญ่บ้านบ้านจะโปะเนี่ย
เขาเล่าความเป็นมาบอกว่า ประเพณีนี้เป็นประเพณีโบราณที่เหลือหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วนะ
สืบทอดมาจากบรรพบุรุษชาวเวียงจันทร์ที่ถูกต้อนมาเป็นเฉลยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดขึ้นอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับค่ะ
ที่เขาเรียกกันว่าผ้าป่ามหาวิบากเพราะอะไร
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะการหามเตียงผ้าป่าไปถวายวัดเนี่ย
จะทำช่วงค่ำต้องจุดเทียนแล้วก็เดินผ่านเส้นทางขลุขระ
เกวียนเป็นหลุมเป็นบ่อเทียนก็หยดใส่มือบ้าง
เดินอยู่อ้าวตกหลุมบ้างคือมันวิบากจริงจริงอะค่ะ
ยากลำบากมากกว่าจะหอบเตียงหอบผ้ามาถึงวัดได้
แห่ผ้าป่ามหาวิบากนี้จะจัดขบวนแห่กันในช่วงพบค่ำนะคะ
ประมาณสักหนึ่งทุ่มของวันที่สิบธันวาคมของทุกปี
ปีนี้เนี่ยเขาจัดกัน สามสิบ ขบวนค่ะ

พอถึงวัดก็แห่รอบพระอุโบสถสามรอบ
พระจะมาสวดบังสุกุลตามประเพณี
พอเสร็จแล้วก็เผากระดาษที่เขียนชื่อของผู้ล่วงลับ

เพื่อส่งผลบุญให้บรรพบุรุษนั่นเอง